คุณผู้ชมครับมาดูที่บ้านเราหน่อย

เดี๋ยวค่าไฟเนี่ยจะปรับขึ้นนะฮะ

เรื่องนี้เป็นรายงานข่าวนะครับ

บอกว่ากำลังอยู่ระหว่าง
การพิจารณาทบทวนและปรับเพิ่ม

ธันวาคมนี้โดยมีแนวโน้ม
นะฮะที่จะเพิ่มขึ้น

ปรับขึ้นเป็นห้าบาทต่อหน่วย

เดี๋ยวต้องรอฟังพรุ่งนี้อีกทีว่าประชุมคอรมอลเนี่ย

เราไปดูที่แม่ริมเชียงใหม่ก่อนนะครับ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวบอกไม่เห็นด้วยเลยนะฮะ
ถ้าจะขึ้นค่าไฟทุกวันนี้ก็เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสแล้ว
สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมันปรับขึ้นราคาหมดแล้ว

เลยอยากฝากบอกไปถึงผู้เกี่ยวข้องให้ช่วยทบทวนหน่อย
เวลาเราเดินทางก็ลำบากเนาะอย่างน้ำมันก็ขึ้นติ๊กๆเวลาเราจะไปไหนอะเจ้าจากที่เรากะจะจ่ายรายวันอย่างวันละสองสามร้อย

หลายอย่างขึ้นราคาบางอย่างยังพอหลีกเลี่ยงหรือว่าสับหลีก

แต่ค่าไฟขึ้นเนี่ยถ้าจะประหยัดไฟอย่างนี้
คุณป้าร้านนี้ซักอบรีด
นี่ที่ขอนแก่นบอกจะประหยัดยังไง
นี่ฮะอาชีพคือร้านซักรีด
นี่ครับมันเป็นต้นทุนแบบเห็นเลยนะ
แล้วไม่ใช่แค่ค่าไฟถ้าเกิดจะขึ้นจริงนะ
คุณป้าบอกนี่ผงซักฟอกขึ้นไปแล้ว

ที่เขาบอกว่าค่าไฟที่จะปรับขึ้นเนี่ยอยากจะให้รัฐบาลช่วยพิจารณา
ชะลอไปก่อนได้ไหมตอนนี้เศรษฐกิจมันแบบ นักท่องเที่ยวก็กำลังทยอยมาเที่ยวกันเยอะขึ้น
ถ้าเกิดว่าสินค้าก็แพงขึ้นอุปโภคบริโภคแพงขึ้นค่าไฟเพิ่มขึ้นอีก

จะฝากถึงรัฐบาลว่าให้ชะลอไปก่อน

ประชาชนจะได้มีรายได้
เพิ่มขึ้นก่อนสักพักหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวรอฟังความชัดเจนอีกครั้งนะครับ

เวลาเจอนักข่าวคงได้ถามกันนะครับ